ในวันนี้ก็มีประชาชนจำนวนมากนะครับไปให้การต้อนรับฮีโร่และฮีโรอีน
วิรบุรุษแล้วก็วีรสตรีเหรียญโอลิมปิกของไทย
จากกีฬายกน้ำหนักกันอย่างคับข้าง
ซึ่งณวินาทีนี้ยกน้ำหนักนับเป็นชนิดกีฬา
ประสบความสำเร็จในด้านผลงานมากที่สุดของโอลิมปิก
แม้นักกีฬาไทยได้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ
แต่ก็ได้มีการวางแผนเตรียมการ
สำหรับอนาคตในโอลิมปิกอีก สี่ ปีข้างหน้า
กรุงโตเกียวต่อในทันที
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ขอบคุณค่ะวันนี้แนนเอาความสุขมาให้คนไทยได้แล้วนะคะ
วันนี้ก็ทำให้คนไทยยิ้มได้แล้วค่ะก็นำเหรียญมาฝากคนไทยแล้วค่ะ
นี่คือความรู้สึกของสองฮีโร่ยกน้ำหนักทีมชาติไทย
น้องแนนโสพิตาธนสารและน้องไฟล์สุกัญญาศรีสุราช
หลังจากที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาครองได้สำเร็จ
ทำให้ทีมยกน้ำหนักไทยเป็นสมาคมกีฬาที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโอลิมปิก สองพันสิบหก อย่างปฏิเสธไม่ได้
ท่ามกลางปัจจัยที่นักกีฬาความหวังในหลายชนิดกีฬาของไทยไม่ประสบความสำเร็จ
จากสองฮีโร่คนดังกล่าวแล้ว
น้องแต้วพิมสิริสิริแก้วก็สร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญเงินมาครองอีกสมัย
และอีกหนึ่งเหรียญรางวัลของสินเพชรกรวยทอง ซึ่งนับเป็นเหรียญแรกของไทยจากยกน้ำหนักชาย
บรรยากาศการต้อนรับเป็นไปอย่างอบอุ่นทั้งแฟนกีฬาชาวไทยและญาติสนิทมิตรสหายของนักสู้ทั้ง เก้า คน

แต่ก็ยังมีกำลังใจที่มอบให้เสมอ

ก็ได้นำของโปรดของทั้งคู่มาที่สนามบิน

ขณะที่คุณแม่ของน้องไฟล์พร้อมครอบครัว
นำไก่ย่างลาบหมูและข้าวเหนียว

ที่ลูกสาวสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติ
ตื่นเต้นค่ะดีใจ ดีใจมากที่สุดเลยค่ะยังไงแม่ก็รักลูกของแม่ทุกวัน แต่วันนี้แม่ดีใจที่สุดที่น้องแนนได้มายืนอยู่ตรงนี้ มีซุปหน่อไม้ไก่ทอดแล้วข้าวเหนียวจ้าเขาเขาโทรบอก ตำกล้วยตำซุปตำ จ้าก ตำกล้วย ล้วย อาหารพื้นบ้านอีสานอีสาน ชอบทาน ชอบทานขนมจีนแกงเขียวหวานแต่
แม้วันนี้ทุกคนจะชื่นชมความสำเร็จของทีมชุดนี้
แต่พลตรีอินทรัศนยอดบังเตย

รวมไปถึงการสร้างนักกีฬาประดับวงการ

นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าสมาพันธ์ยกน้ำหนักโลก
ประชุมเพื่อปรับรุ่นของการแข่งขันยกน้ำหนักหญิง

โอลิมปิกครั้งหน้าเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนอีกด้วย

แต่เกิดจากการวางรากฐานที่ยอดเยี่ยม

ยังรักษามาตรฐานการพัฒนาเช่นนี้ต่อไป
ในทุกสี่ปีหลังการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
ชาวไทยจะได้เห็นภาพความสำเร็จเช่นนี้

วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน